เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณยายเทียนนะครับ

จะต้องร่วมแรงช่วยกันพลิกวิกฤต
ให้เป็นโอกาสในการตอบคำถาม
สามารถได้ทุนไปต่อลมหายใจ
ให้กับแก้วตาดวงใจน้องซายได้มากน้อยเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
วันนี้ทุกคนต้องช่วยกันตอบคำถามนะครับ

เป็นกำลังใจให้กับคนในครอบครัวด้วยนะลูกนะ

คุณยายเทียนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เรื่องที่เราจะนำมาตั้งเป็นคำถามนะครับ
เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวเรา
ผมจะมีทั้งหมดห้าเรื่องที่นำมาตั้งเป็นคำถาม
ยายต้องเลือกก่อนเป็นคนแรกและเรื่องแรก
เมื่อยายเลือกของยายไว้แล้วเนี่ย
เรื่องที่เหลือยายต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับว่า
เอี้ยวจะสามารถตอบเรื่องไหนได้
แม่แมะจะสามารถตอบเรื่องไหนได้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องทั้งหมดพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สองข้าว
เรื่องที่สามบ้านของเรา
เรื่องที่สี่จินตลาภูลาภ
เรื่องที่ห้าน้องซาย

ถ้าพร้อมแล้วยายเทียนเลือกข้อไหนเป็นเรื่องแรกครับ
ข้อหนึ่งเรื่องจังหวัดพิจิตรครับ
ยายอยู่พิจิตรนี่ ครอบครัวเราได้มีโอกาสไปทำบุญกันบ่อยไหมครับ
มีแต่ยายไปคนเดียวส่วนมาก

คำถามของเราเกี่ยวกับสาราริมน้ำที่อยู่ในวัดบึงนารางนี่แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สาราริมน้ำภายในวัดบึงนารางมีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสาราวันแม่
ตัวเลือกที่สองสาลาวันพ่อ
ตัวเลือกที่สามสาลาวันเถลิงศก
ตัวเลือกที่สี่สาราวันพระ
เดาเอายายไม่รู้หรอกว่าสาราอะไรอะ
ยายก็เลยเลือกตอบวันแม่นี่เลยสาราวันแม่นี่เลย
ถ้าพร้อมแล้วยายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสาราวันแม่ครับ
โอ้โฮ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า

ยายต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหลือแต่เอี้ยวแม่แมะ พ่อชายและน้องซาย

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตาเอี้ยวขึ้นมาตอบครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

จินตลาภูลาภและน้องซาย

ผมชอบยายยายน่ารักมาก
พูดไปก็ขำไปนะ

เชิญตาเอี้ยวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาเคยสัมผัสเขามาแล้วบ้างไหม?

ถ้วยใด คือข้าวเสาให้พิจิตร

ตัวเลือกที่หนึ่งถ้วยที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองถ้วยที่สอง

และตัวเลือกที่สี่ถ้วยที่สี่

เข้าเสาให้ เรามั่นใจว่าเป็น เบอร์สี่
มันจะออกสีน้ำตาลกว่า

ถ้าพร้อมแล้วตาเอี้ยวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ สี่ครับ ตัวเลือกที่สี่ถ้วยที่สี่ครับ จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ผมจะไปเฉลยช่วงหน้าตาเอี้ยวจะเลือกให้
ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหลือสามท่านเหลือแม่แมะพ่อชายแล้วก็น้องซาย
อารี ลูกสาวครับ

ตาจะเลือกเรื่องไหนให้กับอารีขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคิดให้ดีนะตา
บ้านของเรา จินตลาภูลาภและน้องสาย

เชิญแม่แมะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่แมะจ๋า ในครอบครัวของเรานี่ใครสนิทกับน้องซายมากที่สุด

แล้วศูนย์ติบัติของน้องซายตอนนี้ใครเก็บไว้ครับ?

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันที่น้องซายเกิดตรงกับวันขึ้นกี่ค่ำเดือนอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งขึ้นห้าค่ำเดือนเจ็ด
ตัวเลือกที่สองขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ด
ตัวเลือกที่สามขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ด
ตัวเลือกที่สี่ขึ้นแปดค่ำเดือน
เจ็ด ตอบเดา

เลย พร้อมไหมครับ พร้อม

ตัวเลือกที่๒ขึ้น๖ค่ำเดือน๗
ครับ

ว่าเราได้เงินแสนกลับบ้าน

ล้านกลับบ้านจริงครับ แม่
ต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคน
ต่อไป เหลืออีกสองท่านด้วย
กันพ่อชายและน้องซาย พ่อชายค่ะ

เราและจินตลาภูลลาภ
ของเรา แม่คิดว่าพ่อต้อง

ครับพ่อ ก็ยี่สิบ

สังเกตไหมว่าคานบ้านเนี่ยมีเขียนว่าอะไรบ้าง

เอาละใครเป็นคนเขียน

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อความที่เขียนเตือนถึงวันที่

คือวันอะไร

ตัวเลือกที่สองวันพุธ
ตัวเลือกที่สามวันพฤหัสบดี
ตัวเลือกที่สี่วันศุกร์

หวานข้าววันที่เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย

ตัวเลือกที่สี่วันศุกร์ครับ
เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายเทียนกันว่า
จะสามารถมีทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ในเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
ข้อความที่เขียนเตือนถึงวันที่

คานบ้านคือวันอะไร

โหโหโหโหโหโหโห